กับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณดาวสุพัสรา

กลับมาต้นสัปดาห์
คราวนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เจอลุคใหม่ของพี่ดาว
ก็เขาดูบอลมากไปจนผมเปลี่ยนสีเลยเหรอครับ

แค่นั่งแล้วเล่าให้ฟังว่าทำไมผมไม่เปลี่ยนสีมา
ก็ทำสีผมปิดหงอกนิดหน่อย

เดี๋ยวควักให้เลยพอดีมีแต่แบงค์เขียว
แต่เรื่องของเรื่องไอ้ปิดผมขาวนี่ไม่เป็นไรหรอกผมก็ปิดเหมือน

เรื่องราวของสีสันของอะไรของตัวเองก็ว่ากันไปนะคะทุกคน
แต่ว่าเรื่องราวของข่าวสารมีมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ชมข่าวกับเราก็สามารถไลน์มาคุยกันได้ด้วยค่ะ
บางคนชอบบ่นถึงสภาพอากาศบอกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
หลังไม่ค่อยจะหนาวออกไปทางร้อนแล้วมีฝนตกด้วย
คือบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปหนาวตามนะถ้าอากาศมันหนาว

ค่าฟงค่าไฟมา
แต่ทางภาครัฐเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ที่จะตรึงราคาเรื่องของค่าไฟให้ยาวจนถึงปีหน้าเลยครับ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะฮะทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
หรือว่ากพชเขามีมติฮะให้ตรึงค่าไฟงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน
ปีหน้าให้มันเท่ากันกับงวดปัจจุบันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยนะฮะ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตพลังงาน
น้ำมันมันก็ยังสูงอยู่มันก็ยังแพงอยู่ใช่ไหมล่ะ
อะไรต่ออะไรมันก็ขึ้นอีกต่างหากค่าไฟก็ขอแบบนี้ไปก่อน

เขาแยกย่อยแบบนี้ครับว่าผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยอัตราค่าไฟเนี่ยก็ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย
เปาะบางเนี่ยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนก็คงอัตราที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อหน่วยนะครับ
ส่วนผู้ที่ใช้ สามร้อยหนึ่ง จนถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยก็จะได้ส่วนลด
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่ใช้เยอะหน่อย ห้าร้อย หน่วยขึ้นไปอันเนี้ยเดี๋ยวรอผลศึกษาของกกพอีกทีนะครับว่าจะยังไง
แม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการในการช่วยลดค่าไฟฟ้าแล้วก็ต้องช่วยกันประหยัดไฟฟ้าด้วยนะ
แต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าใช้ไฟเยอะนิดนึง

ดูบอลแล้วก็ต้องเปิดแอร์เปิดแอร์แล้วก็ต้องเปิดตู้เย็นเปิดตู้
แล้วก็เปิดไมโครเวฟมาเวฟอาหารกิน
มันก็เลยทำให้ต้องใช้ไฟเยอะ ใช่

ก็ต้องทนไปหน่อยช่วงนึงนะคะ
เดี๋ยวพอหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณก็ไม่มีตังค์ที่จะใช้ไฟเยอะเอง
คุณจำเป็นต้องรีบปิดไฟนอนแล้วล่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณก็ผอมเพราะคุณเอาเงินไปจ่ายค่าไฟหมดแล้วเดี๋ยวคุณก็ผอม
คุณนี่ช่างรู้แหมอย่างกับหมอดู
เอาทีนี้เรื่องของสุขภาพเรื่องโควิดสิบเก้า
จากสถิติเนี่ยช่วงนี้กลับมาระบาดอีกครั้งแล้วนะ
ตัวเลขนี้สูงขึ้นอีกแล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตก็กลับมามีอีกครั้งนะคะ
เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องกลับมาระดมกันอีกครั้ง

แต่ตอนนี้ยกเลิกไปคนงงเลยไปฉีดที่ไหน

ตอนนี้แนวโน้มกลับมาติดเชื้อโควิดอีกแล้วนะคะ
สูงขึ้นเนี่ยร้อยละ๑๐ถึงร้อยละยี่สิบ
และผู้เสียชีวิตนี่ก็ประมาณสิบรายต่อวัน

ใช่กระทรวงสาธารณสุขก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ได้
และแบบนี้ต้องเพิ่มรอบการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ที่ไหนบ้างเดี๋ยวชี้แจงให้ฟังแต่บอกแบบนี้นะคะ
อย่างที่สถาบันโรคผิวหนัง
สถาบันโรคผิวหนังก่อนหน้านี้เขารับผิดชอบที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อไง
แต่พอยุบไปเนี่ยไปฉีดที่ไหนได้บ้างนะคะ
ไปฉีดได้ที่โรงพยาบาลสังกัดภาครัฐในทุกพื้นที่

เฉพาะวันเสาร์ตอนนี้เพิ่มเป็นจันทร์ถึงศุกร์เลย
ตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่าย๓

โรงพยาบาลในสังกัดก็จะมีโรงพยาบาลกลาง
โรงพยาบาลตากศิลป์ที่เปิดให้ฉีดทั้งแบบย้ำนะ

ไปฉีดได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเหมือนกัน
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะ

ค่ะแอปนี้เขาเอาไว้สำหรับสำรองหรือจองคิวร้านอาหารหรือบริการต่างรวมถึงฉีดวัคซีนนี้ด้วย

ผมจะได้ลองดูและคำนวณซิว่า

ผมควรจะต้องไปรับการฉีดเข็มบูสเตอร์เมื่อไหร่ดี
ล่าสุดคุณขีดฉีดเข็มที่ห้าแล้วถูก คุณจะเอาเข็มที่หกอีกเหรอ? ใช่
ก็เผื่อไงก็เห็นช่วงนี้มันระบาด
ต้องลองปรึกษาคุณหมอดูนะ เออต้องปรึกษาหมอก่อนเนอะ
เพราะคุณหมอเคยบอกว่าโรคโควิดมันก็จะกลายพันธุ์ไปด้วย
บางทีเราก็ต้องอัปเดตวัคซีนเหมือนกัน
สายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ไปได้อีกหรือเปล่า
แต่ดิฉันว่าห้าเข็มน่าจะเต็มที่แล้ว
งั้นไม่ฉีดนะไม่ฉีดนะเดี๋ยวจะฉีดดี ไปหาหมอ

แต่ไม่ใช่แค่โควิดมันยังมีไข้หวัดใหญ่ยังมีเชื้อโรคต่าง
ที่เราต้องคอยศึกษาข้อมูลดูเหมือนกันนะ
เดี๋ยวอัปเดตกันกับพวกเราคู่กัดสะบัดข่าวเนาะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนเคยได้รับเบอร์โทรศัพท์

จริงหรือเปล่าตั้งใจฟังเรื่องนี้กันค่ะ

ใครเคยได้รับเบอร์โทรนี้บ้าง

เอาคุณดูสิประวัติเคยมีมาไหม

มีคนแชร์บอกว่าเบอร์นี้โทรเข้ามาอย่ารับ
เพราะว่ามันอาจจะขโมยเงินในบัญชีของเรา

กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะตรวจสอบและชี้แจงแล้วว่า

จะดึงเงินในบัญชีเราไป
ดังนั้นก็แปลว่าเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นข่าวปลอมค่ะ
มันก็เป็นไปได้ยากนะถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริง
คือถ้ารับสายปุ๊บเงินหมดบัญชีเลยมันเป็นไปได้เหรอ
อาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นโดยตรง

พูดคุยข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อขอข้อมูลส่วนตัวเรา
ดังนั้นก็ขอย้ำเตือนอย่างนี้แล้วกันว่าเบอร์แปลกรับก็ได้
แต่สำคัญคือคุณอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไปเช่น
เลขบัตรประชาชนบัญชีธนาคารหรืออะไรที่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวโดยตรงนะคะ
หรือถ้าไม่มั่นใจเลยว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์แปลกแล้วอาจจะเป็นเบอร์มิจฉาชีพ
คุณก็วางสายไปเลยดีกว่าอันนี้ความปลอดภัยถือว่าเอามาเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์แปลกนะคะ ค่ะเอาส่วน
ส่วนคุณผู้ชมที่ เห็นแล้วเอ้านี่มันเบอร์ฉันนี่ เอาแจ้งมาหน่อยนะ เออ
บางทีอาจจะเป็นเบอร์คุณอาจจะมีคนขโมยเบอร์แฮ็กเบอร์ของคุณไปเป็นมิจฉาชีพก็ได้

เดี๋ยวกลายเป็นปัญหาเลยพอโทรหาเพื่อนเพื่อนไม่ยอมรับสายแล้วเดือดร้อนเลยนะ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเรื่องพระเฉาพระที่มันไม่ดีนะครับ
คือพระดีก็มีเยอะแยะแต่เราก็ต้องมาเล่าถึงเรื่องของไอ้ที่มันไม่ดีด้วย
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้พระที่ว่านี่เป็นระดับเจ้าอาวาสนะ
เอาไปให้สาวแล้วมีการวีดีองวีดีโอคอร์ในลักษณะที่มันไม่ดีอีกต่างหาก
ยอมลงทุนเดินทางจากเชียงใหม่มาหาสาวที่สุพรรณดูซิว่าจะเจอไหมฮะ
ไปเจอกับกรณีแบบนี้เข้าโดยบังเอิญจริงคุณผู้ชมฮะพระรูปนี้ก็คือพระจิรพงศ์อายุสามสิบสามปี
เขาบอกว่าบวชมาแล้วเจ็ดพันศาเป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
คนที่เจอน่ะเป็นแบบว่าพลเมืองดีแถวนั้นเขาเห็นพระรูปนี้สะพายย่ามเดินทางไปแล้วก็ถามคนแถวนั้น
ถามหาผู้หญิงคนหนึ่ง มันก็แปลกแล้วนะ พระ มาถามหาสีกา แล้วเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะ เออพระถามหาผู้หญิง ค่ะ
ชาวบ้านเห็นท่าทางแปลกก็เลยไปถามแล้วก็รีบแจ้งไปยังกำนัน
กำนันที่สัจจะวงรัฐนะฮะท่านเป็นกำนันตำบลเขา
รีบมาตรวจสอบเลยเดี๋ยวดูก่อนซิว่าพระนี่มาจากไหนอะไรยังไง
เห็นแล้วโอ้โหมีข้าวของอะไรมาด้วย
จะมาตามหาหญิงสาวซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชจะ
ถามเรื่องเงินที่โอนให้แต่พอถามหนักๆเค้นสอบหนักๆเข้ารับสารภาพเลย
ว่าพระพระท่าน fall in love ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้

แล้วบอกอย่างนี้ว่าเนี่ยแอบนำเงินกระถิ่นส่วนหนึ่งยักยอกถ่ายโอนให้กับผู้หญิงคนนี้

เท่าไหร่ เป็นแสนบาท เท่าไหร่คะ โอ้ย
ตัวพระเองก็ลงทุนนะเดินทางนะ
บินมาเลยบินมาจากเชียงใหม่มาลงที่ดอนเมืองก่อนแล้วไปพักอาศัยกับพระเพื่อนที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็นั่งแท็กซี่มาที่อำเภอเดิมบางนางบวชมาหาหญิงคนนั้นถามว่ามาได้ยังไงคุยอะไรกันเหรอ

ให้ดูบอกที่รักครับนับได้ทุกอย่างอะไรสักอย่างนี่แหละ

แล้วส่งรูปรูปแบบรูปโป๊อนาจารย์กันอะแล้วเนี่ยคุยกันในลักษณะอย่างนี้เลยอะครับ

เจ้าตัวนะครับตัวพระนะรับสารภาพว่ามีการวีดีโอคอลช่วยตัวเองกับหญิงสาวคนนี้ด้วย
โอ้โห กะแลนด์สไลด์เลย มาถึงที่สุพรรณบุรี
แล้วบอกว่าหลงรักผู้หญิงคนนี้มากเลยเดินทางตามหาแบบนี้
ถามคำพระท่านมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังรู้สึกผิดบ้างไหม
ตัวเขาเองพระนั่นน่ะบอกว่าสำนึกผิดนะอยากจะขอโอกาสแล้วกัน
โอกาสอะไรโอกาสกลับไปศึกที่เชียงใหม่ เดี๋ยวจะไปศึกเลย
ศึกแล้วเดี๋ยวจะไปตามหาผู้หญิงคนนี้ให้เจอด้วย ไปต่อเหรอ
จะว่าอย่างนั้นนะนะแต่ทางกำนันทีนะฮะผู้ที่อยู่ในพื้นที่บอกไม่ต้องไปถึงนั่นหรอก
ศึกที่นี่ก็ได้ ใช่แล้วล่ะครับ อ๋อเดี๋ยวจัด ที่สุพรรณเลย
เจ้าคณะอำเภอเดิมบางนางบวชนะฮะท่านก็ได้ถามถึงความสมัครใจว่าจะศึกไหม
เจ้าตัวเองก็พูดนะบอกขอโอกาสลาไปไปลาศิกขากับพระอุปชาที่จังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่ากลับไปเชียงใหม่แล้วจะศึกจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังครองสมณเพศเป็นพระแบบนี้อยู่โอ้โหแล้วไปคุยกับ ผู้หญิงอะ
ศรีกา ศรีกาน่ะแบบนั้นมันก็ไม่ดี ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควร
ถ้าใครได้ฟังข่าวนี้หรือว่าคนในพื้นที่รู้จักเห็นแบบนี้เขาก็คงเสื่อมความศรัทธานะถ้าพูดจริง
ถูกต้องแล้วใครจะเข้าวัดนี้เลยเนี่ย
ก็คงอยู่ในครองจีวรไม่ได้อยู่ในสมณเพศไม่ได้แล้วนะคะ
ก็ขอให้เป็นไปตามหลักถูกต้องแล้วกันถ้าชอบพอก็ออกมาให้เป็นปุถุชนคารวาสธรรมดา
ไปก็แล้ว ค่ะเอามาช่วยกันหน่อยค่ะ ก็ไปสึกให้เรียบร้อยนะ ครับ
ช่วยจับผู้ชายคนนี้ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยนะ
เร่ร่อนมารีดไถเงินคนที่อยู่แถวพหลโยธินสี่สิบ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เคยเจอไหมลองดูค่ะ
กูเนี่ยมันแม่ก็กู กูเนี่ยอยู่ตอนเนี้ยไปลงมาทานเนี่ย
อย่ามารีดไถในซอยบ้านกูติดยงติดยาอย่ามายุ่งกับซอยบ้านกู
เดี๋ยวกูจะตำรวจจับมึง
สั่งเขาว่าให้เปิดกระเป๋า มันมีความหมายว่าไงวะ
มีใคร ไม่ใช่ไม่ไม้ไม่ไม้
เต็มแข้งเตะเป็นลูกบอลยังก็บอลโลกเลย

แต่เราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ต้องยอมรับว่าชาวบ้านเท่านั้นเขาก็คงจะสุดทนแล้วล่ะ
ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงเลยนะคะเป็นชายเร่ร่อนที่มาเร่รีดไถเงินชาวบ้านในซอยพหลโยธินสี่สิบ
แล้วผู้ชายเสื้อแดงที่เห็นอยู่ใกล้เนี่ยนะคะก็คือรองประธานชุมชนพหลโยธินสี่สิบเจ็ดค่ะ
ชื่อคุณมาโนธกิติพิรุณนะคะก็รวมตัวกันกับชาวบ้านมาจับผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
แล้วก็พยายามสอบถามว่าในกระเป๋ามันมีอะไรไปค้นกระเป๋าผู้หญิงทำไมเมายามาหรือเปล่า
จะมาทำตัวกลางในพื้นที่นี้ไม่ได้นะด้วยความโมโหก็เลยเตะไปหนึ่งทีนะคะ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็เดินออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แต่ก็มีกลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาไปเตะอีกค่ะก็คงทนไม่ได้กันแหละนะคะ
คนแถวนั้นเห็นก็เลยรีบส่งเสียงห้ามแล้วก็เรียกตำรวจมาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ตำรวจมาจัดการดีกว่า นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าบางคนก็มองว่าถ้าหากจะต้องจับกลุ่มตัวใครบางคน
ให้ตำรวจเขามาจัดการดีกว่าดีกว่าจะจับกันเอง
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันอีก เอาแล้วเดี๋ยวกลายเป็นคดีซ้ำคดีซ้อน
ดาวเรื่องนี้เกิดขึ้นทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปยังซอยพหลโยธิน สี่สิบเจ็ด เขตจตุจักรนะคะไปพูดคุยกับนายบาโนชกิติพิรุณอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นรองประธานชุมชนพหลโยธินผู้ชายเสื้อแดงในคลิปล่ะค่ะ
วันที่นักข่าวไปถึงอ่านะเปลี่ยนเสื้อแล้วนะเป็นเสื้อสีขาวนะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาสี่โมงเย็นวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ได้รับแจ้งจากกรรมการหมู่บ้านว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
มีพฤติกรรมรีดไถเงินหญิงสาวบริเวณปากซอย
แล้วยังไปค้นกระเป๋าเงินของวินจักรยานยนต์ที่วางไว้แถวนั้นด้วย

ไม่แค่นั้นนะคะยังเดินเข้ามาภายในซอยก่อกวนคนในชุมชนอีก
บุกเข้าไปในร้านค้าที่บางร้านเนี่ยมีแต่คนแก่อยู่ในร้าน

สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายให้คนในแถวนั้น
ตัวเขาเองในฐานะรองประธานชุมชนเห็นไม่ดีแบบนี้
ก็เลยต้องรีบไล่ออกมาจากร้านค้า

ยังคงเดินเข้ามาในซอย

ทำให้ทุกคนที่อยู่ในซอยนั้นหวาดระแวงไปหมดเลยค่ะ
ก็เลยจะต้องใช้กำลังในการจับกลุ่มตัว
เพื่อให้ผู้ชายคนนี้หยุดหยุดก่อเหตุใดทั้งสิ้น
ประธานชุมชนรองประธานชุมชนยังบอกอีกนะคะว่า
ก็จริงแล้วเนี่ยไม่ ได้อยาก ให้เกิด เรื่อง คือเริ่มเลยอะ เขา
แต่เพื่อความปลอดภัยแล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะสงบศึก
พยายามที่จะต้องจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะมีอันตรายมากไปกว่านี้
อันนี้ก็คือมุมมองของคนที่ดูแลชุมชนค่ะ
แต่ว่ามุมมองของชาวบ้านบางคนก็มองว่า
อยากจะให้เป็นเรื่องของคุณตำรวจดีกว่านะคะ
ยังไงก็ตามนะใครอยู่แถวนั้นถ้าหากว่า
ยังเห็นผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาเตรอยู่
ก็ยังดูแลสอดส่องแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่

พอเห็นนะเห็นเขาเล่านะ

คนขับรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
ออกตามหาเมียของตัวเองนะคะ

ไปกับลูกชายอายุสิบแปดปีค่ะ

ขึ้นรถไปกับคนขับรถบรรทุกสิบล้ออีกคนนึง

ออกตามหาขับรถสิบล้อออกตามหาไปเจออยู่กลางทางโบกให้จอด
ไม่จอด ขับตามสิคะพอขับตาม แล้วทำไง
เกิดการปาดซ้ายปาดขวากลายเป็นอุบัติเหตุเลย

โอ้โหเละเลยคุณสุพัสรา
ก็ใหญ่ชนใหญ่อะค่ะคุณผู้ชม
คุณชนะคุณชิสา
เนี่ย การจราจรช่วงเวลานั้นหลังเกิดอุบัติเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเคลียร์รถต่าง
ก็เดินทางไปด้วยความล่าช้าเนี่ยนะคะ
นี่คือทางด่วนบูรพาวิถีคือจุดเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงจังหวัดสมุทรปราการ
คู่กรณีเป็นรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
สีขาวเหมือนกันเลยทั้งคู่เลยนะคะ
คันแรกเนี่ยเสียหลักไปชนแบรีเออร์แล้วก็ชนเสาไฟ
และแถมข้ามเลนไปที่ฝั่งขาเข้าชนบุรีค่ะ
ชิ้นส่วนบ้านที่เขาบรรทุกมาด้วยสิบเอ็ดชิ้น
หนักทีละหนึ่งตันก็รวมหลายตันนะ
สิบเอ็ดชิ้นเหรอ สิบเอ็ดชิ้นชิ้นละหนึ่งตันนะคะโอ้โหตกกระจายเกลื่อนทางด่วนเลย
โอ้กลายเป็นว่าไอ้ของที่บรรทุกมาเสียหายอีก
เสียหายไปด้วยบริเวณบนถนนหน้ารถพบ
นายพิชิตมีผิดอายุสามสิบเก้าปีคนขับ
และนางสาวสุอายุ นางสาวสุเนี่ยสามสิบห้าปีเพื่อนสาวที่นั่งมาด้วย
สองคนนี้เจอด้วยการที่สองคนเขากระเด็นออกมานอกรถนะ
อยู่ที่พื้นนะคะนี่นี่ต้องดามคอเลยอะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้นะคะแล้วก็ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกคัน ใหญ่ชนใหญ่ สิบล้อ สีขาวเหมือนกันอีกนะคะ ค่ะ อืม
บรรทุกชิ้นส่วนบ้านเหมือนกัน
คันนี้จอดขวางอยู่เลนขวาค่ะด้านหน้าพังเลย
นายบุญมาศรีสดอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขับ
ส่วนลูกชายอายุสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ลูกชายมาเจ็บด้วย
ใช่ นายบุญมานี่นะคะได้ถูกสอบสวน
เขาก็ไปถามแหละบุญมาเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
เขาก็ให้การนะบอกว่าเขาขึ้นชิ้นงานแบบบ้านมาจากลำลูกกา
มากับลูกชายมาดักรอนายพิชิตคนขับรถสิบล้ออีกหนึ่งคัน

แอบนั่งมาในรถของนายพิชิตที่รับชิ้นงานบ้านมาจากบางวัว

เห็นเมียตัวเองนั่งอยู่ในรถนายพิชิตเลย
เรียกจอดเอ๊ไม่จอด
พยายามขับหนีอีกต่างหากโอ้โหถ้าหนีแบบนี้ก็ตามสิครับ
ขึ้นมาบนทางด่วนเลยค่ะทางด่วนบุรพาวิถี
ตัวเขาเองพยายามแซงขวานายพิชิตก็ไม่ยอมค่ะ
พอถึงจุดเกิดเหตุนายพิชิตขับปาดหน้าอีกที

เลยเกิดการเฉียวชนกันบาดเจ็บรวมสามค่ะ

เพื่อดำเนินคดีต่อไป
แหมเรื่องส่วนตัวกลายเป็นเรื่องส่วนรวมไปแล้ว
จริง คนได้รับบาดเจ็บหมด
เขาตัวเขาเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่คนอื่นได้รับความเดือดร้อน
จริงโอ้โหดูสิครับขับรถปาดไปปาดมาด้วยนึกว่าขับรถเก๋งเหรอ

แล้วมีพ่วงของหนักมาด้วย

อยากให้เคลียร์กันให้ได้ ใช่คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นเรื่องของคุณตาคนหนึ่งที่จะไปกดเงิน
แต่มันเกิดเรื่องอนละเวง
ตอนจะกดเงินมันลักษณะประมาณว่าโอ้ยตาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่

ตาแกบอกว่าให้คนอื่นช่วยแล้วมันยังไง
กลายเป็นว่าไปกดแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ

กดให้หน่อยเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกดเงินอยู่ข้างหน้าแกพอดี
เนี่ยแกบอกว่าให้กดให้สุดท้ายแกไม่ได้เงิน

ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ตาแกบอกว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัญชีประมาณสักยี่สิบห้าบาทได้อะ
เนี่ยเหตุมันเกิดอยู่แถวจังหวัดกาลสินคุณผู้ชมครับ
ที่ธนาคารทกศสาขาโคกศรีในอำเภอยางตลาดนะ
ทีมข่าวของเราได้เห็นเรื่องนี้ได้เห็นคลิปนี้แล้ว
ก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณตาหน่อย

นาของตัวเองสามเช่าอีกเจ็ด
แล้วต้องได้เงินจากโครงการประกันของรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาท

แล้วแกบอกว่าในช่วงของการไปกดเงินเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกอยู่แล้วกดเงินอยู่ข้างหน้า

แกก็เลยบอกให้ผู้หญิงที่อยู่ตรงคิวข้างหน้า

สุดท้ายเหมือนว่าเจรจากันไม่ค่อยจะรู้
ว่ามีเงินในบัญชีแค่ยี่สิบห้าบาท

นี่ไงคะดูสมุดบัญชีเลยค่ะ
แกก็เลยเอ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ไงหลาน
แต่คุยกับผู้หญิงคนนั้นไม่ทันจะรู้เรื่อง
ผู้หญิงคนนั้นไปซะแล้ว เอาเอา โอ้ย
สรุปว่าเอาไปจริงหรือเปล่าก็ต้องไปดูจากกล้องวงจรปิดนะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปเปิดดูแล้วก็นำคลิปนั้นไปให้ตำรวจ
สรุปพอไปดูกล้องวงจรปิดเอ้าคดีพลิก

เอ้าก็ช่วงเย็นของวันก่อนหน้านี้ฮะ พลเมืองดีที่เขาถ่ายคลิปนั่นน่ะ
เขาไปแจ้งกับทีมข่าวว่าข่าวดังกล่าวสรุปเป็นอย่างนี้คุณนักข่าว
ทางผู้จัดการทกศที่สาขาแห่งนั้นเขาไปตรวจสอบแล้ว
คุณตาเข้าใจผิดเพราะจริงแล้วเนี่ยเงินที่มันเหลือแค่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบหกสตางค์เนี่ย

สรุปวันนั้นน่ะเหมือนคุณตาไหว้วานให้ผู้หญิงคนหนึ่งกดเงินให้

ซึ่งมันก็ถูกแล้วเพราะว่าเงินที่มันคงเหลืออยู่

แล้วเงินที่คุณตาแกเข้าใจว่ามีอยู่หมื่นกว่าบาทมันคือตั้งนานแล้ว
เป็นเงินที่เหลืออยู่นานแล้วแล้วแกเนี่ยไม่ได้ไปอัปเดตสมุดบัญชี
มันทำให้แกเข้าใจว่าโอ้ในบัญชีแกยังมีเงินอยู่ในนั้นเป็นหมื่น
พอลองไปอัปเดตดูอ้าวไม่มี
ไม่มีมานานแล้วไม่ได้ว่าไม่มี
อาจจะเป็นตัวเลขเดิมที่มีมานานแล้ว
นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันบางครั้งบางคราวผมว่า
คนใกล้เคียงลูกหลานต้องคอยช่วยคอยดูแลนะ
คอยเช็คเงินในบัญชีให้นะว่าเออตาตา
ยายยายเงินตอนนี้มันมีอยู่เท่านี้เท่านี้
มันมีเงินภาครัฐเข้าเท่านี้อะไรอย่างนี้

ไม่งั้นแกจะไปเข้าใจในช่วงเก่าที่ยังมีอยู่ไง
เออแต่ว่าเขามีโครงการประกันรายได้
ให้เกษตรกรจริงซึ่งก็ต้องเช็คกับทกศดูว่าเข้ามาหรือยัง
อาจจะเริ่มจ่ายบางพื้นที่แต่คุณลุงอาจจะยังไม่ได้ยังไง
ต้องลองตรวจสอบกับธนาคารอีกทีหนึ่งดู นะคะ ถูกต้องครับ
บ่ายแบบนี้แล้วค่ะพี่ดาวกับคุณชนะ

ร้านนี้นะคะโอ้โหแค่เห็นหน้าตาก็น่าทานแล้วอะ

ไข่แดงอะเยิ้มเลยอะ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
ยั่วยวนเอาช่วงเวลาอย่างนี้
เย็นพอดีแบบนี้หาอะไรทานพอดีเลยค่ะ
ร้านนี้นะคะคือร้านสุนีข้าวหมูแดงค่ะ
อยู่ตลาดพลูเทิดไทยยี่สิบห้าแขวงธนบุรีเขตกรุงเทพนะ
ร้านนี้ขายมานานกว่าหกสิบปีค่ะ
เป็นร้านแรกที่ขายเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบในย่านตลาดพลูนี่โด่งดังจริงนะคะ
ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่นี่เลยน้ำราดสูตรพิเศษ
สีแดงนี่แหละค่ะชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
รสชาติเข้มข้นหอมเครื่องเทศแบบสุดเลยค่ะ
ส่วนหมูกรอบก็กรอบ
หมูแดงก็นุ่มกำลังดีนะคะเรียกว่าทานกับไข่เนี่ยโอ้โหฟินสุดค่ะ
ใครเห็นแล้วอดรนทนไม่ไหวนะไปซื้อกันได้ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็คือทุกวันหกโมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่งอ่า
ให้เบอร์ไว้แล้วนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า
จะบอกว่าตลาดพลูเนี่ยของอร่อยเยอะแยะเลยสองสาว
เยอะมากเป็นตลาดเก่าแก่
เขาก็ไปบ่อยเหมือนกันตลาดภูนะแต่ไม่ค่อยบอกใครแล้วก็เวลาไป

เอาเหรอ เอาเขาชื่อตลาดพลู อ๋อ มีเหรอ จริงดิ คุณอย่ามั่วนะคุณอย่ามั่วนะ

มีโอกาสไปดูนะคะ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่คุณผู้ชมเป็นเด็ก
เคยทำอะไรตบตาคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ากลัวถูกดุไหม
ต้องเคยแน่นอนแหละคนนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอก

ตบตาใครสักคนนึงนี่แหละทำอยู่ตอนนี้

คือน้องสองคนนี้เขาตบตาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เพราะเขาแอบดูทีวีตอนดึก
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าสำเร็จไหมค่ะ
โอ้เป็นยังไงล่ะ
ออกตัวล้อฟรีดิ

แทบจะลื่น

ไม่ว่าจะเป็นการไปหยิบรีโมทปิดทีวี
แล้วก็ต้องดึงพัดลมมาตั้งให้มันเป็นที่ที่มันปกติ
นะ ทำเนียนมาก องศาให้ถูก
เออแต่ถามว่ารอดไหม

ก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไงคะ
แม่เขาเปิดดูเรียบร้อยแล้ว
ก็เห็นตลอดนะคะนั่งทำอะไรกันอยู่อะ
ก็เห็นลูกนั่งดูทีวีอยู่ตลอดแบบนี้
สรุปว่าไม่รอดค่ะภารกิจแกล้งหลับไม่ผ่าน

นี้สมัยนี้แล้วเนอะมีภาพจากกล้องวงจรปิดอะนะ
คุณเคยตายจากกล้องวงจรปิดมาแล้วกี่รอบ
ไม่เคยเพราะว่าบ้านผมไม่ติดกล้องวงจรปิด
เพราะมันเป็นหลักฐานที่สำคัญ

มีคนมาแนะนำให้ผมติดกล้องวงจรอยู่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการ

คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
สิงสารสัตว์ที่เขาว่าเป็นมิตร
มันเป็นมิตรอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่าครับ
เป็นไม่ เฮ้ย น่ารักจังเลย โอ้ย อ๋อ ธรรมดา หยอก
รู้ว่าหยอกนะ โอ้โห น่ารักจังเลย มันเป็นมิตรตรงไหน

กินคนอะไรล่ะมันคงจะหยอกล้อตามสไตล์

อายุปีกว่าเขาเลี้ยงไว้นานแล้ว

ภาพนี้เราได้มาจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า

ไม่เอาไม่ใช่นอนไม่ใช่นอน
อย่าไปทำมันบอบบาง

ไปดูความสนุกต่อในติ๊กต๊อกของเขานะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปตบผักตัดตัดปัดตบเอ้ยถูกแล้วตัดผักตบ
ชาวบ้านที่นี่ค่ะเขาบอกว่าแหม ใครก็เห็นไม่มีประโยชน์
ผักตบตักแล้วก็ทิ้งไปที่นี่บอกไม่ได้ค่ะ
หมู่บ้านบางเพลียงพัฒนาจังหวัดสมุทรประการ
เอาไปทำประโยชน์ได้เยอะเลย อ้าวเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณผู้ชมหลายคนไม่รู้ว่ารอหรือเปล่า

จะพาไปนะคะเพราะว่าดิฉันอยากนำเสนอเรื่องนี้
มากค่ะชุมชนบางเพลียงพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการเขาบอกว่า
หลายคนมองว่าผักตบเนี่ยไม่มีประโยชน์
ใช้คำว่าไร้ประโยชน์ยังได้เลยนะคะตัดแล้วก็ทิ้งไป
แต่ที่นี่เขาบอกว่ามีประโยชน์สิ

ไปดูกันเลยนะคะว่าทำอะไรได้บ้างในช่วง
จะพาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยชุมชนต่างๆ วันนี้ลงพื้นที่ชุมชนบางเพรียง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
ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันค่ะมีแต่คลองทั้งนั้นร้องข้ามคลองก็ไม่มีใครตอบพี่กบหนูไม่รู้จะไปยังไง ต้องนั่งเรือเนาะไปหาพี่กบกันค่ะ แจ็คโรสมาแล้ว พี่กบ หนูจะไปหาแล้วนะขึ้นเรือแล้วเนอะอุ้ยแต่ข้างหน้านั้นอะไรอะคุณผู้ชมเขียวเต็มไปหมดเลย
อุ้ยตายแล้วผักตบจะรู้ตัวไหมว่าเจ้าไม่มีค่าเนี่ยมาขวางคลองอยู่แบบนี้
พี่กบกว่าจะฝ่าผักตบมาได้
สวัสดีค่ะพี่กบ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะพี่ ไม่ใช่ค่ะ

สวัสดีค่ะพี่กบไม่ใช่ค่ะสี่แล้วนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่กบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คืนนี้แปลว่าใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาหาพี่กบเพราะว่าชาวชุมชนบางเพลียงพัฒนา
รู้จักเอาสิ่งของที่ไม่มีค่ามาทำให้มีค่าแถมสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ว่าแต่อะไรเหรอคะพี่กบ ผักตบชวาค่ะ ผักตบชวาค่ะ อะไรนะคะ ผักตบชวา
ชื่อเล่นชื่อสวะนะคะ นั่นคือสิ่งของที่ไม่มีค่าจะมาทำให้มีค่าเหรอคะ?
ถูกต้องค่ะ ว้าวเดี๋ยวถามก่อนขั้นตอนแรกจะเอาไปทำยังไงล่ะมันเขียวอยู่ในคลองแบบนี้ค่ะพี่
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำไปตัดผักตบชวานะคะที่ลอยอยู่ตามคลองนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่แหม่มนะคะ มือตัดของเรานะคะ เป็นผู้ตัดผักตบชวาที่ลอยอยู่ในคลองค่ะ
ต้องทดลองต้องเรียนรู้นะวันนี้ ค่ะเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ
ก่อนจะออกไปตัดผักตบต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม ใส่ถุงมือ

หนูไม่ถุงมือแล้วอะอุปกรณ์อีกอย่างเอ๊ะอยู่นี่แน่เลย

มีดเลยค่ะคุณผู้ชม ถึงแล้ว
มันมีความอวบความเล็กอะไรยังไงไหมคะ?

นี่คือขั้นตอนแรกของการทำก็คือการเลือกให้ยาว

ได้เวลาหนูแล้วค่ะพี่แหม่ม
นี่ ยาวนะอันนี้
ผักตบชวากอหนึ่งเนี่ยทั้งหมดของเขานะคะ
สามารถใช้ได้ทุกชิ้นส่วนนะคะ ตั้งแต่รากเหง้าลำต้นถึงใบ อะ
โอ้โหเขามีประโยชน์ทั้งต้นเลยค่ะ

เอาไปล้างให้สะอาดค่ะตัดใบออกก็เอาเข้าเครื่องอบ เยอะเลยวันนี้
ไปล้างกันได้เวลาล้างแล้วเอาทำไมเหลือ
ทำไมเหลือคุณแม่คนนี้อยู่คนเดียว
แม่สวัสดีค่ะ

แม่หยอกหยอกเห็นแม่อยู่คนเดียวกลัวเหงา
พี่แหม่มกับพี่กบบอกว่าขั้นตอนต่อไปตัดเสร็จแล้วต้องเอามาล้าง
เอามาล้างที่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
หนูเห็นบางอันในผักเปี๊ยะชวา

แม่ หนูสะเตรียมมาผักเปียชวา

แม่ไม่ทักไม่เป็นไรหนูแก้เองเนาะ

ล้างจนสะอาดเอี่ยมทุกอันแล้วเนี่ย

ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปอบแห้งนะคะ
ค่ะอันนี้ถึงแล้วนะคะตู้อบของเราค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะเอามาตากในตู้นี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราปิดฝาไว้เลยนะคะ
ฝา ล็อกไปเลย
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเราจะมาดูนะคะ

อันนั้นน่ะเราก็สามารถใช้งานได้นะคะ
ไปก่อไฟย่างหมูกระทะ
โอเคค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไป
มาแล้วค่ะผักตบชาวา
จากสีเขียวที่อยู่ในคลองตรงนู้นนะคะ

ตอนนี้ผ่านขั้นตอนการตัดล้างอบ

พร้อมแล้วที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน

วันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะ
เป็นเส้นบางแบบนี้แล้วคือพร้อม

สออานอสารค่ะผักตบชวาค่ะ

พรุ่งนี้ไปศาลไม่ได้มีไม่ได้มีคดีอะไร
จะเอาผักตบที่เราตากไว้นะเอาไปสารเป็นอะไร คุณเห็นหน้า
พี่ก็ไม่ตายหรอก
คุณผู้ชม มาเชียร์กันต่อด้วยไม่ได้เชียร์บอลอย่างเดียวนะ มาตามกันต่อ
เชียร์ว่าใครจะเป็นแชมป์ส่งไปลุ้นรับโชคกับทางไทยรัฐของเรา
การส่งปรายศนียบัตรไปร่วมรุ้นร่วมไทย
แบบเก่าแบบเดิมก็ซื้อปรายศนียบัตรเอา
หรือใครจะอยากซื้อแบบออนไลน์นี่ก็โปสการ์ดออนไลน์ก็มีไปหาลองดู
ดาวน์โหลดกันได้ทั้งแอปพลิเคชัน App Store และ Play Store
แอปพร้อมโพสต์นะครับ
ส่งกันได้จนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ครับ
ส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะส่งเข้ามาเยอะๆ
แล้วก็ดูบอลกับไทยรัฐทีวีกันค่ะ
ฝรั่งเศสสู้สู้ฝรั่งเศสสู้สู้

เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ

เขาว่ากันว่าผู้ชายคนนี้แหม

เรียกได้ว่าเป็นคนที่รับใช้รับใช้

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับจะพาไปดูความน่ารักของคู่รักคู่นี้ฮะ
เขาก็ไม่ยอมให้ใครลำบาก

มาเดี๋ยวฉันถือเองส่วนเธอถือของฉันให้หน่อย

อะงั้นไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ

ยิ้มไปมุบมิบมุบมิบมุบมิบไป

เป็นยังไงหนึ่งรุมสองได้ยังไงก็เจ้าเป็ดตัวนี้สิคะโหดจนไล่จิกแมวสองตัวหมอบไปเลยขอยอมแพ้เลย
ไม่ไหวจริงนะรายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่๑จะเผลอก่อนจะกลับอันด้ากระดูกในที่๒